มค

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มยี่สิบห้านาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา สามสิบ กันยานะครับ
รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยขับมาบนถนนทางหลวงพิเศษ

หมายเลขเก้านะฮะ ค่ะ

เขาอยู่เลนซ้ายสุดแล้วมันก็เหมือนหัวเอียงมาแล้วก็

ใช่ค่ะแล้วนี่แค่มุมนะเนี่ย
แค่มุมก็ยังเฉียวชนเต็มแรงแบบนี้เลยนะฮะ
ขับมาแล้วอยู่ๆมันมีจังหวะเป๋สะบัดเนี่ย เนี่ยค่ะ
จากซ้ายปาดมาจะมาทางขวา

มันเหวี่ยงมาแล้วล้ม ทำไมมันหลุดง่ายจังเลยอะ มันไม่ได้ล็อกเหรอคะหรือว่ามันหนัก เกินไปกว่าที่ควรจะเป็นหรือเปล่า อืมต้องตรวจสอบหรือคุณผู้ชมคิดยังไง
อย่างที่บอกนะครับว่านี่คือถนนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเก้ามุ่งหน้าบางพลีที่สมุทรปราการ รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เสียหลัก ขับเป๋เอียงไปเอียงมาทำให้ตู้เนี่ยซึ่งมันหนักและใหญ่เนี่ยล้มข้าม

เนี้ย เลนฝั่งด้านซ้ายของจอเนี่ยรถแท็กซี่คันนี้เขากำลังขับมาพร้อมกับผู้โดยสารแล้วชนเข้าอย่างจัง
เหตุการณ์นี้ครับมีคนตายและมีคนเจ็บ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุครับไปตรวจสอบผู้โดยสารในรถแท็กซี่เป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปี
กระเด็นออกมานอกตัวรถแท็กซี่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ
และผู้โดยสารผู้ชายอีกคนหนึ่งอายุ สี่สิบห้า บาดเจ็บที่หัว นำตัวส่งโรงพยาบาล ค่ะ
คนขับแท็กซี่อาการสาหัสครับต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเพื่อจะนำตัวคนขับแท็กซี่ออกมาข้างนอก
เพราะถูกอัดบีบแน่นติดกับซากรถอะ หลังจากนั้นก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที ค่ะ
คนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ ขับมาพร้อมกับลูกสาวด้วยครับ
มีลูกสาวนั่งมาด้วยฮะบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
นำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงหลังจากนั้นศพของผู้ตายส่งชนะสูตร
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ทีมข่าวลงพื้นที่วัดคลองพลูที่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรี
ญาติญาติของผู้ตายเดินทางมาร่วมพิธีกัน

เป็นการด่วนจากไปอย่างกระทันหันมาก
ไม่มีใครคาดคิดนะครับคุณผู้ชมละมิ้นครับ
ความรู้สึกของครอบครัวและญาติก็คือ
ความรู้สึกที่รอต้อนรับ อย่างมีความสุขเออ
เพราะรู้ว่าเพิ่งจะลงเครื่องจากสุวรรณภูมิและกำลังจะกลับมาบ้าน ค่ะ

แต่ระหว่างทางไม่คิดว่าจะมาเกิดอุบัติเหตุ
ด่วนจากไปแบบที่ไม่ทันได้ร่ำลาแบบนี้มาก่อน

ตอนช่วงพิธีรดน้ำศพเนี่ยมีญาติคนหนึ่งถึงขั้นว่าร้องไห้จนเป็นลม
ครอบครัวต้องมาช่วยกันประคองไปนั่งเก้าอี้ที่ด้านนอกก่อนฮะ

ทีมข่าวมีโอกาสได้คุยกับหลานของผู้ตาย
อายุ สามสิบสาม ปีครับเล่าให้ฟังบอกว่า
น้าของเธอเนี่ยมีลูกสามคน
คนโตเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบ คนกลาง อายุ สี่ ขวบเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ส่วนคนเล็กเป็นผู้ชายอายุสองขวบ
น้าเป็นเสาหลักทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
จังหวะที่มีคนเป็นลมเพราะว่ารักและผูกพันมาก
คือ ต้องประคองออกไปแบบนี้เลยครับ
คือไม่ไหวแล้วอะ แสดงความเสียใจด้วยครับ

หลานสาวของผู้ตายเล่าให้ฟังถึงภาระและหน้าที่ของผู้ตาย
ที่เป็นเหมือนเสาหลักในการหาเลี้ยงคนดูแลในคนในครอบครัว
ก่อนเกิดเหตุครับน้าเนี่ยก็คือผู้ตาย
เดินทางไปทำบุญที่ประเทศเพื่อนบ้าน
หลังจากนั้นเรียกแท็กซี่จากสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อจะกลับมาที่บ้านของหลานสาว
เพราะว่ามาเอารถที่จอดเอาไว้
หลังลงเครื่องบินแล้วเนี่ย ลงเครื่องเนี่ยนะฮะเวลาประมาณสักสามทุ่มสิบนาที
น้าส่งข้อความมาหา ระยะห่างจากสนามบินไปยังที่บ้านของหลาน
ใช้เวลาประมาณแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้น
ดังนั้นเนี่ยคำนวณดูแล้วไม่น่าจะเกินสักสี่ทุ่ม
น้าน่าจะถึงบ้านแล้วสิ สามทุ่มสิบส่งข้อความมา อืม
เดี๋ยวจะไปเอารถนะเสร็จแล้วก็จะได้ขับรถกลับไปยังบ้าน
ปรากฏว่าเอ๊ะบ้านเราก็ไม่ได้อยู่ไกลจากสนามบินนะ
เดี๋ยวก็น่าจะถึงเนี่ยรอไปแล้วประมาณเกือบชั่วโมง
ผิดปกติแล้วนี่มันนานเกินไป ค่ะ
นาทีน่าจะถึงแล้วถ้ารถไม่ติด
น้าไม่ถึงบ้านสักทีโทรไปก็ไม่รับสาย
ส่งข้อความไปก็ไม่อ่านพยายามติดต่อไปยังตำรวจโรงพักต่าง
ติดต่อไปยังโรงพยาบาลติดต่อไปที่มูลนิธิกู้ภัย
ว่าเกิดอะไรหรือเปล่ามีอุบัติเหตุอะไรไหม
จนกระทั่งมารู้ว่ามีอุบัติเหตุที่ถนนมอเตอร์เวย์
ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปดูที่จุดเกิดเหตุ
ไปดูที่สถานีตำรวจทางหลวงพอไปถึงก็ยืนยันได้ว่า
ศพนั้นคือศพของน้าเธอเองครับ
แล้วพอมาเห็นภาพวงจรปิดรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันน่าจะเกิดจากความประมาทล้วนเลย
เห็นภาพจาก เฟซบุ๊ก และคอมเมนต์ที่คนขับขี่ได้โพสต์
แสดงความเสียใจแต่ว่ามีลักษณะเหมือนกับไม่สลด
เธอเองบอกว่าโกรธมากคิดว่าอุบัติเหตุนี้น่าจะเกิดจากความประมาท
ของบริษัทขนส่งหรือไม่อย่างไร
เพราะว่ารักษณะการหลุดของตู้คอนเทนเนอร์นั้น
มันหลุดออกมาง่ายเหลือเกินเลยมีคำถามมากมาย
ขอให้เธอไปสู่สุขตินะแล้วจะทำบุญไปให้
ขออโหสิกรรมนะครับจะทำบุญไปให้นะครับ
ขอให้เธอไปพบภูมิที่ดีนะครับ

ก็เลยไม่รู้ว่าน้ำเสียงหรือความตั้งใจ
หรือความรู้สึกที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นยังไง
เขามีข้อข้อความบอกว่ารู้สึกเศร้าเอาไว้ ข้างบน อา
มันจะมีการเหมือนกับว่าแสดงความรู้สึกได้ว่ารู้สึกอะไรยังไง
แต่ว่าพออ่านข้อความแล้วก็แต่ละคนอาจจะตีความต่างกัน
ว่าสิ่งที่ตั้งใจจะถ่ายทอดออกมานั้นด้วยน้ำเสียงแบบไหน

แต่เชื่อว่าถ้าเราเป็นสาเหตุให้คนคนหนึ่งต้องเสียชีวิตเนี่ย
มันคงไม่น่าจะมีใครยิ้มออกได้หรือว่า
หรือว่าแสดงอารมณ์ความรู้สึกไปในทางแบบล้อเล่นหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ
ทางครอบครัวของผู้ตายเขารู้สึกว่าคือ
ไม่รู้ล่ะว่าเขาสลดจริงหรือไม่อย่างไร
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขาเสียใจมาก

คำถามสำคัญคือไอ้ตู้นี้มันหลุดได้ยังไง

หลังเกิดเรื่องทางบริษัทต้นสังกัดของรถบรรทุก
ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อมาแสดงความรับผิดชอบ

ทางครอบครัวคงจะดำเนินคดีกับคนขับรถบรรทุก
และบริษัทอย่างแน่นอน

มี คนเจ็บจากอุบัติเหตุรถแท็กซี่ชน

ไปติดเบอร์ที่ที่สุดท้ายอะค่ะอ่า

มีนะพี่เป็นเหตุ
รถแท็กซี่ชนกับรถพ่วง
พอไปถึงสอนอก็ได้เริ่มเห็นคลิปเห็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าความรู้สึกแรกคือทุกคนคงเห็นแหละว่า
มันมันเกิดจากความประมาทล้วนเลยค่ะ
เอาเป็นว่าเราเห็นคอมเมนต์

ล็อกหรือเปล่าหรือว่าเป็นการแค่ยกไปตั้ง
ให้ลงเดือยแค่นั้น

อายุ สี่สิบห้า ปีเป็นผู้ชายสมมติว่าชื่อในวัดนะครับ

ทำให้ตู้คอนเทนเนอร์กระเด็นหลุดออกไป
เพราะว่าถ้าดูจากภาพแล้วจะเห็นว่าพื้นถนนเหมือนจะเปียกๆด้วย
ฝนตกและถนนลื่นรถเลยเสียหลักครับ

คนขับรถบรรทุกยืนยันว่าตู้คอนเทนเนอร์นั้นล็อกอย่างแน่นอน
และถ้าตู้คอนเทนเนอร์ไม่ได้ล็อกจังหวะที่รถเหวี่ยงครั้งแรก
ตู้คอนเทนเนอร์ก็คงจะกระเด็นหล่นไปตั้งแต่แรกแล้ว
และทางบริษัทจะเข้มงวดในเรื่องนี้มาก
ก่อนจะออกรถมาจากบริษัทเนี่ยก็จะมีการให้เจ้าหน้าที่ตรวจเช็คอย่างละเอียด
แต่ว่าด้วยแรงกระแทกของรถและน้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์
ทำให้ตัวล็อกเกิดความเสียหายและกระเด็นหลุดออกมา
อกจากนี้บางคนสงสัยว่าเมาแล้วขับหรือเปล่า
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์
แล้วถ้าออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่จะรีบไปกราบขอขมาศพด้วยตัวเองทันทีครับ

หล่นแล้ว มันต้องหล่น ตั้งแต่ผมเบี่ยงไปขวาแล้ว แล้วที่ บริษัทอะ ก็คือเขาเน้นเรื่องนี้มากเขาให้ลูกน้องตรวจดู แล้วรปภที่ออกมาจากโรงงานเขาก็จะดูด้วยโอ้โหตู้ขัดอ๋ออืม
ไปสามตัวก็คือล็อกไปแล้วแล้วมันเอาไม่อยู่แล้วมันขาดหลุดไปจากตู้สาม ตัวมีครับผมบริษัทเขาตามตามเรื่องดูแลเรื่องนี้อยู่ครับผม แต่ภายในวันนี้ยังไม่ทราบผลนะครับผมได้แสดงความเสียใจภายในเฟซแล้วผมเสียใจมาก ค่ะ โอเคครับ
ไม่อยากให้เกิดเลยครับผมผมไม่อยากให้เกิด

สุดวิสัยจริงครับผมเสียใจมากผมไม่อยากให้เกิด
นี่ก็เป็นในมุมของคนขับรถบรรทุกที่ชี้แจงนะฮะ
ทางพนักงานสอบสวนเตรียมประสานทางโรงพยาบาลครับ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์กับคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
รวมถึงจะตรวจสอบประเด็นต่างที่เกิดขึ้นด้วย
เพื่อสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เขาย้ำว่ารถเนี่ยล็อกอย่างแน่นหนามีการ ตรวจสอบแล้วอืม
แต่ว่าที่หลุดออกมาเนี่ยสุดท้ายมันหลุดเพราะอะไร

และการเยียวยารับผิดชอบ จากนี้ไปจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวติดตามกันต่อแสดงความเสียใจด้วยครับค่ะ

ความเร็วที่ใช้น้ำหนักสภาพถนน สภาพคนขับ หลายๆอย่างนะคะครับ